ละครในเป็นการแสดงละครที่สันนิษฐานกันว่าเกิดขึ้นในสมัยอยุธยาครั้งสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
ละครในมาจากคำว่าละครข้างใน ซึ่งแต่เดิมมีผู้แสดงเป็นหญิงล้วน
มีแบบแผนรูปแบบการแสดงที่มีลักษณะเฉพาะ
คือการแสดงที่เน้นให้เห็นถึงความงดงาม รักษาจารีตประเพณีในการร่ายรำจะมีความประนีตบรรจงอ่อนช้อย
เนื้อเรื่องที่ใช้สำหรับการแสดงก็มักจะดำเนินเรื่องช้าไม่นิยมเล่นหรือแสดงให้เกิดบรรยากาศตลกขบขัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน